คุณผู้ชมค่ะไปยิ้มกันต่อดีกว่ากับช่วงเจ้าแจ๊ริมจอวันนี้
ไปดูเพื่อนซีค่ะกรีนอัศดาพรแล้วก็รอนพัฒนพลนะคะ

จะเป็นอะไรติดตามกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ

สาวหน้าสวยครบเครื่องกรีนอัศดาพร
ที่บอกว่าชีสวยเหมือนพระจันทร์
บางวันเต็มบางวันไม่เต็ม
ห้ามแฟนตัวเองก็มาค่ะ

ล่าสุดเพื่อนสนิทความสัมพันธ์ สิบสี่ ปี

เตือนว่าคลิปเนี้ยอาจจะมีเลอะเทอะ ก็บอกแล้วว่าอย่า

ยิ่งเลอะยิ่งเปลอะเปื้อน
แต่เข้าใจค่ะว่าอยากช่วยเพื่อน
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองบ้างนะ

ให้เพื่ออนาคตไกล รวยแล้วจะได้ไม่ลืมเรา ฮิว เจาะแจ๊ริมจอ